ชื่อของชาช่าก็หายจากไทยลีกไปในช่วงตลาดซื้อขายรอบสองนะครับ
ซึ่งหลายคนก็คงจะอยากรู้เหมือนกันว่าเจ้าตัวเนี่ยหายไปไหนสุดท้ายแล้วนะครับ
จากการยกเลิกสัญญาของทางฝั่งเชียงรายก็ปรากฏข่าวจากทาง เอ เอฟ ซี นะครับว่า
เขานั้นมีชื่อนะครับในการถูกลงโทษแบนถึงสี่ปีจากการใช้สารกระตุ้นในศึกเอ
ซึ่งแน่นอนนะครับคณะกรรมการพิจารณาวินัยแล้วก็จริยธรรมของ เอ เอฟ ซี
ก็ระบุว่านักเตะรายนี้ทำผิดวินัยร้ายแรงตามมาตราที่หกว่าในเรื่องของการใช้สารต้องห้ามก็ส่งผลให้ชาชาเนี่ยถูกแบนแล้วก็ เอ เอฟ ซี เนี่ยค่อนข้างจะเข้มงวดอยู่แล้วนะครับ
เรื่องของสารต้องห้ามแล้วก็บอกว่าไม่อยากให้เกิดขึ้นในอนาคตอีกชาชาปัจจุบันเนี่ยนะครับแยกทางกับทางเชียงรายในช่วงจบการแข่งขันเล็กแรกแล้วก็ไม่ได้ค้าแข้งกับสโมสรในไทยแต่อย่างใดอดีตก็เคยโด่งดังกับทั้งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วก็เมืองทองมาแล้วครับ
ด้วยการพาทีมเก็บสิบหกแต้มจากเจ็ดเกมทำให้ทีมมีโอกาสลุ้นแชมป์อย่างเต็มตัว
จากนี้ทีมยังไม่เสียประตูเป็นเวลาสี่นัดติดต่อกันอีกด้วยครับ
ปัจจุบันฮองอัญญาลายมีแต้มนำหน้าทันกวางนินอันดับสองอยู่หนึ่งแต้ม
วันที่ แปด เมษายนนี้ซิโก้มีคิวพาต้นสังกัดบุกไปเยือนดานังทีมอันดับสามของตารางต่อไป